ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันต่อนะคะ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา มีญาติญาติที่ทยอยเดินทางไปรับศพผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณสุชาดาสิริคงค่ะรายงาน
ค่ะบรรยากาศที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะคะวันนี้ก็มีญาติของผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะมาเฝ้าอาการของคนที่ได้รับบาดเจ็บ

แล้วก็มีรายงานมาจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาค่ะวันนี้ก็มีญาติของผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ

รอรับศพไปทำพิธีประกอบ

ที่ในวันนี้หลายท่านได้เดินทางมาเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บ

ขณะที่ในวันนี้นะคะหลายท่านได้เดินทางมาเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ

ที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติ

ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสพเมืองนครราชศรีมานะคะ
บอกว่าเขาได้รับบาดเจ็บถูกยิงที่ขาค่ะ
ซึ่งกระสุนได้แตกปลายจนกระดูกแตกบริเวณขาแล้วก็ต้องดามเหล็ก
โดยสิบตำรวจโทกรกฎเล่าให้ฟังค่ะว่า
ขณะที่เข้าปฏิบัติหน้าที่นั้นบริเวณใกล้กับวัดป่าสัทธารวม
คนร้ายได้ซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่นะคะ
ตรึงกำลังสกัดโดยไม่ฟังเสียงของการเจรจาของเจ้าหน้าที่เลย
ทำให้ตรงจุดนั้นนะคะมีเจ้าหน้าที่ถูกยิงเสียชีวิตจำนวน ห้าถึงหก คนด้วยกันค่ะ
แล้วก็บาดเจ็บอีกเกือบสิบคนด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของเจ้าหน้าที่กันค่ะ

ชุดในหน่วยปฏิบัติการพิเศษของตลที่ที่มีความชำนาญที่สุดในการเข้าเขต
เหมือนคล้ายเขาให้เรามาประจำพื้นที่ ใช่ครับ

พยายามบีบเขาไม่ให้เขาเข้าสู่จุดที่มีผู้คนเยอะ

เกิดเหตุยิงตั้งแต่ตอนตอนที่อยู่ในจุดนั้นแล้วครับ
อยู่ที่วัดแล้วคือตอนนั้นเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ไปจอดรถขวางและกันไว้คือ

คือมีการเจรจาของเจ้าที่ตำรวจด้วยแล้วเขาไม่ฟังครับ
เขายิงตอบโต้ขณะที่มีการเจรจาของตำรวจเนี่ยเขายิงตอบโต้กลับมาเลย
ค่ะนอกจากนี้นะคะดิฉันได้พูดคุยกับหนึ่งในผู้บาดเจ็บนะคะคือน้องเอนามสมมุตินะคะ
อายุ สิบแปด ปี ซึ่งเป็นลูกชายของเภสัชกรหญิงนริศราโชติกลาง
หัวหน้าเพศรัชกรรมโรงพยาบาลปแพทย์จังหวัดนครราชศรีมา
ถูกยิงเสียชีวิตจุดวัดป่าสัทธารวมซึ่งเป็นจุดเดียวกับเด็กชายวัยสิบสามปีนะคะในชุดนักเรียนที่ถูกยิงเสียชีวิต
เมื่อมาผ่านถึงที่บริเวณหน้าวัดสัทธารวมวัดป่าสัทธารวม
มีรถฮามาวี่ ทหารขับมาแล้วก็ได้กราดยิงใส่รถของเขา
ซึ่งเขาถูกยิงใส่ที่ศีรษะแล้วก็บริเวณกลางหลัง
แต่กระสุนได้แท็กถากนะคะทำให้ไม่เสียชีวิต

เมื่อเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นแม่ของเขาหมดสติไปแล้ว
แล้วก็มีเลือดเต็มตัวได้ยินเสียงลมหายใจของแม่สองเฮือกแล้วก็นิ่งไป
ซึ่งน้องเอยังบอกอีกค่ะว่าในขณะที่ก้มหน้าหลบอยู่ในรถ
ได้ยินเสียงเด็กนักเรียนอายุวัยสิบสามปีถูกยิง
รถล้มอยู่ข้างด้วยจึงพยายามตั้งสติ
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกรถพยาบาลรวมถึงโทรบอกญาติญาติด้วยค่ะ
ก่อนที่จะถูกนำตัวมารักษาอาการที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาที่นี่ค่ะ
ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะดิฉันได้พูดคุยกับพ่อแม่ของน้องเจมส์นะคะ
ซึ่งเป็นน้องเด็กนักเรียนวัยสิบสามปีซึ่งวันนี้ค่ะก็มารอรับศพก็ตั้งแต่ช่วงเช้ากันเลยทีเดียวค่ะ
ต้องบอกค่ะว่า ค่ะซึ่งต้องบอกค่ะว่าน้องเนี่ยเป็นที่รักของครอบครัวจริง
ซึ่งแม่ก็เปิดเผยทั้งน้ำตาก็บอกเขาว่ายังทำใจไม่ได้แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าน้องไปเกิดเหตุการณ์ได้ยังไง
ทั้งที่น้องบอกว่าไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนค่ะยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียด้วยนะคะ
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ สุชาดาสิริคงรายงานค่ะ
คุณคุณสุชาดาด้วยนะคะ นอกจากประชาชนพลเรือนผู้บริสุทธิ์ที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย
ยังมีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
คนแรกเลยคือร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสาค่ะเป็นผู้บังคับหมวดกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สองกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้าย
หรือก็คือหน่วยอรินทราช ยี่สิบหก นะคะ เสียชีวิตขณะเข้าปฏิบัติหน้าที่ภายในห้างเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด
ก็คือเสียชีวิตณตอนนั้นนะคะร้อยตำรวจเอกตระกูลปัจจุบัน อายุสามสิบห้าปีนะคะ
เกิดวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นคนอำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
โดยร้อยตำรวจเอกตระกูลเข้ารับราชการครั้งแรกหนึ่งพฤษภาคมปีห้าศูนย์
ได้รับการแต่งตั้งนายศสิบตำรวจตรีสังกัดกองกำกับการหนึ่ง
กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร
ปี ห้าสาม ได้รับแต่งตั้งยศเป็นสิบตำรวจโท
ปีห้าห้าได้รับการแต่งตั้งยศเป็นว่าที่ร้อยตำรวจตรี
สังกัดกองกำกับการสุนัขตำรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้า
ปีห้าหกแต่งตั้งเป็นว่าที่ร้อยตำรวจโท
และปี ห้าแปด ดำรงตำแหน่งรองสารวัตรงานสายตรวจอารักขา
กองกำกับการสุนัขตำรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่ง
ปัจจุบันเป็นผู้บังคับหมวดกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สอง
กองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายหรือหน่วยอรินทราชยี่สิบหกนะคะ
นอกจากนั้นร้อยตำรวจเอกตระกูลยังจบหลักสูตรพิเศษ
ด้านต่อต้านการก่อการร้ายหรือนเรสวน สองหกหนึ่ง รุ่นที่ สิบสี่
หลักสูตรทำลายวัตถุระเบิดกองสรรพาวุธรุ่นที่ สิบสาม
และหลักสูตรการกระโดดร่มแบบกระตุกเองด้วย
เจ้าหน้าที่คนที่สองที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้คือ
ดาบตำรวจเพชรรัฐกำจัดภัยผู้บังคับหมู่กองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สอง
อรินทราช ยี่สิบหก เหมือนกันค่ะ
ส่วนคนที่สามนะคะคือดาบตำรวจชัชวานแท่งทองวัยห้าสิบปี
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูทรเมืองนครราชศรีมา
คนนี้ชาวโซเชียลยกย่องกันเยอะมากนะคะ
เพราะว่าดาบตำรวจชัชวานเนี่ยเป็นตำรวจนายแรกเลย
ที่เอารถปิดทางเข้าออกประตูวัดป่าศรัทธารวม

แต่ว่าคนร้ายก็ใช้อาวุธสงครามที่ปล้นมาค่ะ
หน่ำยิงจนทำให้ดาบตำรวจชัชวานเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
อีกหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงครั้งนี้นะคะ
อย่างที่ผู้สื่อข่าวของเราที่เมื่อกี้ลงไปที่พื้นที่ที่โรงพยาบาลกล่าวถึง
ก็คือน้องเจมส์บอลอายุสิบสามปี
ที่น้องก็ถูกยิงที่บริเวณวัดป่าสัทธารวมเหมือนกันนะคะ
ขณะที่กำลังขี่รถกลับบ้านวันนี้
บรรยากาศรับศพเนี่ยก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะช่วงบ่ายของวันนี้
บ้านเกิดของเด็กชายรัชานนท์กาญจนาเมธีหรือน้องเจมส์บอลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
อายุสิบสามปีที่บ้านรังกาใหญ่ตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมานะคะบรรยากาศเนี่ยโศกเศร้ามากค่ะ
บรรดาญาติพี่น้องก็มาจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นางจวนปืนพิมาย
เป็นยายของน้องรัชชานนท์เนี่ยนะคะบอกว่าการกระทำของคนร้ายครั้งนี้เนี่ย
จิตใจโหดเยี่ยมมากยิงได้แม้กระทั่งเด็กนักเรียนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่นะคะ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก น้องเจมส์บอลเนี่ยเป็นหลานชายคนเดียวค่ะ
ก็เข้าไปเรียนอยู่ในตัวเมืองนครราชศรีมา ช่วงก่อนเกิดเหตุน้องกำลังขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านพักในตัวเมือง
แต่ว่ามาถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตนะคะ พ่อแม่ของน้องเนี่ยถึงกับเป็นลมล้มพับไปเลย
พอทราบเรื่องที่เกิดขึ้น และตอนนี้พ่อกับแม่น้องเจมส์บอลก็กำลังติดต่อรับศพ
เจมส์บอลมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณีค่ะ
ฟังเสียงของคุณยายน้องเจมส์บอลหน่อยค่ะ
พอพอรู้ว่าหนึ่งในนั้นเป็นหลานของยายด้วยเนี่ย

อย่างที่บอกไปคือตัวพ่อแม่เนี่ยทำใจไม่ได้หรอกนะคะ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

เดินทางมารับศพลูกชายด้วยความโศกเศร้า
กอดกันร่ำให้ตลอดเวลานะคะ
คุณพ่อค่ะบอกว่าลูกชายโดนยิงทั้งหมดสี่นัด
โดยลูกเนี่ยไปร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนแล้วก็กำลังจะกลับบ้านอยู่แท้
ลูกยังโทรหานะคะบอกว่าเดี๋ยวอีกสี่นาทีจะถึงบ้านแล้ว
แต่สุดท้ายกลับไม่ถึงบ้านนะคะ
ล่าสุดช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาค่ะ
นายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยนายเทวัญ ลิปตพัลลภก็เดินทางไปเป็นประธานรดน้ำศพ
น้องเจมส์บอลที่วัดสามัคคีตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาด้วย
ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ทางคุณครูหรือว่าอาจารย์ของน้องเนี่ยก็บอกว่าน้องเป็นเด็กเรียนดีสุภาพเรียบร้อยค่ะ
ก็ต้อง พูดอีกครั้งหนึ่งว่าแสดงความเสียใจด้วยนะคะกับครอบครัวของน้อง
ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่ยังคงทำใจไม่ได้กับการจากไปของสมาชิกครอบครัว
ก็คือครอบครัวของร้อยเอกสิริวิวัฒน์แสงประสิทธิ์ผู้บังคับกองร้อยทหารพราน สี่เก้าหนึ่งสี่ จังหวัดนราธิวาสค่ะ
ลูกสาวเนี่ยยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจเมื่อทราบเหตุการณ์ที่พ่อถูกคนร้ายกราดยิงจนเสียชีวิต

ตอนนี้ครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องเตรียมสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแล้วค่ะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ที่บ้านร้อยเอกสิริวิวัฒน์นะคะหรือที่เขาเรียกกันว่าผู้กองหมีหรือว่าจ่าเริน
ผู้บังคับกองร้อยทหารพราน สี่เก้าหนึ่งสี่ จังหวัดนราธิวาส
อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดแปด ในตำบลนาหลวงเสนอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ครอบครัวและญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นต่างมาช่วยกันเตรียมรับศพ
แล้วก็จัดงานศพให้กับร้อยเอกสิริวิวัฒน์
นางจรวยพรจารุเจตลูกสาวเล่าให้ฟังนะคะว่า
เมื่อช่วงเย็นวานนี้ได้รับแจ้งจากทหารต้นสังกัดบอกว่า
พ่อถูกยิงเสียชีวิตเธอบอกว่าเธอตกใจมากเสียใจมาก
หลังเกิดเหตุก็ได้คุยกับแม่แม่เองก็ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
แม่เล่าให้ฟังว่าพ่อกับแม่ออกไปซื้อดอกไม้ทูบเทียน
จะไปร่วมพิธีเวียนเทียนเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันพระใหญ่
วันมาคบูชาแต่กลับไปเจอคนร้าย
เนี่ยค่ะดันไปเจอคนร้ายระหว่างระหว่างทางพอดี
แล้วก็ถูกคนร้ายกราดยิงเข้าใส่รถ
คือพ่อเนี่ยที่เสียชีวิตเพราะว่าเอาตัวบังแม่ไว้ ค่ะ
แม่ก็เลยแค่ได้รับบาดเจ็บแต่คุณพ่อเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ครับเนี่ยพ่อเนี่ยเขามีตำรวจมาเฝ้าไว้
พอถึงที่พักเนี่ย เขาก็จะไปเวียนเทียนกันที่วัด ครับ
ครับ ตอนนั้นเดินทางออกไปเดินจะไปเวียนเทียนที่วัด ไม่ทราบชื่อวัดนะนะแล้วก็มีผู้หญิงสามคนนะคะเป็นภรรยาของเพื่อนพ่อนะไปเวียนเทียนด้วย แล้วก็ น้องชายเนี่ย อ๋อ
ไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าพักผ่อนที่ตรงที่พักนะคะคือ ในรถเนี่ยแม่จะรออยู่คนเดียวก่อนสิ้นใจอะพอก็คือกอดแม่ไว้ บังกระสุนให้แม่ส่วนหนึ่งแล้วก็บอกว่า ให้นอนนิ่งๆเอาไว้ มันก็กระหน่ำยิงในรถแล้วแม่ก็โทรหาน้องชาย
ทางด้านร้อยโทธรรมวิทย์สวัสดิวงศ์เพื่อนร่วมรุ่นนักเรียน
นายสิบรุ่น สิบสี่ทับยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ
ก็มาร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัว
แล้วก็บอกด้วยค่ะว่าจาเรินเป็นคนอัธยาศัยดี

เวลามีงานหรือมีกิจกรรมของรุ่นจะเดินมาร่วมงานตลอด
พอรู้ข่าวการเสียชีวิตของเจริญก็รู้สึกตกใจ
แล้วก็เสียใจที่ต้องสูญเสียเพื่อนร่วมรุ่นไปอย่างกระทันหันนะคะ
ซึ่งศพของเจริญหรือว่าร้อยเอกสิริวิวัฒน์เนี่ย
ทางครอบครัวและญาติจะนำกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสำโรง
ในตำบลนาหลวงเสนที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช